พาไปขอพรพระแม่ธรณีองค์ใหญ่สุดสง่างาม

ที่นี่คือที่วัดบ้านอ่ายตำบลศรีดงเย็นอำเภอชัยประการจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
องค์พระแม่ธรณีองค์ใหญ่เนี่ยเห็นไหม
ลักษณะรูปร่างและลักษณะขององค์พระแม่เนี่ยท่าทางสวยงามมากนะคะ
ผมยาวที่หน้าผากก็มีจุดหยดน้ำสีแดงด้วยนะคะ
ซึ่งถือว่าพระแม่ธรณีบีบมวยผมเนี่ยเป็นความเชื่อหนึ่งของศาสนาพรามฮินดูนะคะ
พระแม่ธรณีเนี่ยเรียกว่าเป็นหลายคนที่อาจจะยังไม่รู้ว่าเขานับถือกันด้วยไหม
พระแม่ธรณีบีบมวยผมเนี่ยเป็นทั้งความเชื่อในด้านทางศาสนาพุทธแล้วก็ศาสนาพรามฮินดูนะคะ
ซึ่งการที่อธิบายลักษณะต่างของพระแม่ธรณีเนี่ยก็มีความหมายนะคะ
อย่าง จุดสี แดงที่ เติม ตรงกลาง หน้าผากที่เรียกว่าติกะ เนี่ยนะคะถ้า เพื่อนๆได้ ผ่านมา ก็ลองแวะมากราบไหว้ท่านได้เลยค่ะ
ฮินดูมีความเชื่อว่าหมายถึงความเจริญรุ่งเรืองและความเป็นมงคล
และสังเกตอีกทีนึงนะคะบริเวณนิ้วค่ะนิ้วและผมนะคะ
ผมของพระแม่ธรณีจะมีการประดับดอกไม้ต่อกันเป็นสายยาวม้วนไปกับผม
ส่วนแขนเนี่ยนะคะจะมีลักษณะเหมือนที่รัดแขนถูกไหมคะ
สวยงามและยังมีสังวานเสียนก็จะมีเครื่องประดับสวยงามด้วยนะคะ
ว่ากันว่าถ้าใครเนี่ยได้กราบไหว้บูชาขอพรจากพระแม่ธรณี
แล้วเนี่ยจะร่ำรวย เงินมีทองมีกินมีใช้เหมือนกับน้ำจากมวยผมของพระแม่ธรณี มี

จำได้หมอไก่เคยบอกการถวายน้ำเนี่ย

ใช่บ่อน้ำนี่คือเรื่องของการเงินเลย

ไปหยิบเอาไปข้างนอกไป